เป็นข่าวของคู่รักเล่นใหญ่คู่นี้นะคะคู่ของเพชรจ้าแล้วก็นิวเคลียร์นั่นเอง
ตอนทำเซอร์ไพรส์กันเนี่ยก็โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการตลอดเลย
แล้วเรื่องของงานแต่งคืบหน้าไปถึงไหนแล้วจะยิ่งใหญ่อลังการหรือเปล่า

ใช่ตอนเซอร์ไพรส์ก็อย่ายิง
แล้วงานแต่งล่ะ เออจะเป็นยังไงนะคะ

จะเข้าพิธีมั่นกันแบบจีนในวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้ค่ะ
ก่อนจะจูงมือกันเข้าพิธีฉลองมงคลสมรสในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
ยังกังวลใจอยู่นะว่าจะเตรียมงานได้ไม่ครบถ้วน
เนื่องจากว่าฝ่ายชายให้เธอเป็นคนตัดสินใจออกแบบงานเองทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้ก็คืบหน้าไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
ส่วนเรื่องกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่พูดถึงว่า
เป็นการจัดงานแต่งงานที่แหมมันเวอร์เหลือเกิน

อยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดนั่นเองค่ะ
งานมั่นก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะพร้อมนะคะ
งานแต่งก็ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ที่ทำมาตอนแรกคือเทพนิยายจ๋าเลยค่ะ
แต่เราก็กลัวว่ามันจะเหมือนงานแฟนซีเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แล้วก็ลดลงมาหน่อยให้มันดูแบบเป็นงานแต่งหน่อย

คือเป็นเมืองประสาทที่ไม่ได้แบบสูงขนาดนั้นเนี่ย
ก็แต่งครั้งหนึ่งในชีวิตอะ
แล้วก็แบบอยากให้มันออกมาดีที่สุด
เพราะว่ามันก็จะอยู่กับเราไปตลอด
ก็ไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นครั้งหนึ่งในชีวิต

มาเนี่ยหลายคนถ้ายังไม่รู้รู้ไว้นะคะว่าคู่นี้เขาเป็นพี่น้องกัน
คุณอุ้มลักษณะเป็นพี่สาวของสาวนิวเคลียร์
ก็บอกเลยว่ายังไงก็ต้องไปอยู่ร่วมในวันสำคัญของน้องอย่างแน่นอน
แต่ไม่ขอตอบเรื่องว่าจะเอาคุณบอลกฤษณะไปด้วยหรือเปล่านะคะ

ตอนนี้สถานะของทั้งคู่ยังรักกันดีเหมือนเดิมหรือเปล่า

ทางครอบครัวของเธอก็ไม่ได้สั่งห้ามหรือว่าตำหนิอะไรนะคะ
เนื่องจากว่าอยากจะปล่อยให้สาวอุ้ม
ได้ตัดสินใจเรื่องทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะ
พี่สาว
มาสิมาทั้งงานมั่นงานแต่งต้องมาอยู่แล้ว

คือก็แบบแทบไม่ได้เจอเลย
กำลังใจเหรอคะกำลังใจดีมากค่ะ

ก็เครียดแรกก็เครียดแหละ

จะจบความสัมพันธ์กับ พี่บอล
หรือว่ากลับมาคืนดีกันหรือยังไง
พี่อุ้มก็บอกว่าให้เราฟังจากพี่อุ้มเองดีกว่าค่ะก็แบบไม่อยากพูดเลย
อยู่ที่พี่อุ้มอะค่ะอะไรที่พี่อุ้มทำแล้วแฮปปี้มีความสุข

พี่อุ้มเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรคืออะไร

แต่ว่าพี่สาวเนี่ยจะพาคนรัก
ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่ายังสถานะสัมพันธ์กันแบบไหนนะคะ
ก็คือคุณบอลกฤษณะไปในงานด้วยหรือเปล่า
คือในไอจีของคุณอุ้มลักษณะเนี่ยไม่มีรูปคู่

ยังไม่มีรูปคู่กันยังไม่มีความเคลื่อนไหว
คู่นี้ตกลงความสัมพันธ์เขายังเหมือนเดิมหรือเปล่า
แต่ถ้าถามถึงเรื่องสภาพจิตใจคุณอุ้มตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะก็ได้กำลังใจจากแฟนๆแล้วก็คุณผู้ชมนี่แหละที่ส่งให้เธอ ใช่แล้ว